ต่อกันที่โมเดลตัวแม่กันหน่อยดีกว่า
นึกถึงนางแบบซุปตาแบบนี้
หลายคนพูดเลยแพนเค้กเขมมะนิดต้องมา

แล้วอยากจะให้คุณผู้ชมโฟกัสจริตการเดิน

ถึงจะได้อินเนอร์นางพญาแบบนี้ค่ะ
แพนว่าแค่เชื่อค่ะ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โจทย์เป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย

องค์ลงไปแบบนั้นละกันค่ะเต็มที่ทุกงานค่ะ เป็นไงคุณผู้ชมเคล็ดลับง่ายๆแค่เชื่อทุกวันนี้เชอรี่ก็เชื่อ เชื่อว่าเต็งสวยสวยมากแต่เพื่อนร่วมงานไม่มีใครเชื่อเลย เชื่อว่า
เชื่ออยู่คุณผู้ชมไม่เชื่อได้ไง ไม่เชื่อได้ไงเนี่ยหลักฐานอยู่ทนโทษ ไม่รู้จะทำยังไงดีเออฮะ เออแล้วก็ชมเขาสวยสวยทุกวัน เชื่อคิดอย่างนั้นมาตลอดตื่นนอนขึ้นมาพอส่องกระจก คุณพลอยเชื่อไหมว่าตัวเองสวย
ทำไมคนนี้สวยจังเลย
แล้วก็เดินออกมาแบบสง่างามเหมือนแพนเค้กเลย
สะกดจิตกันเข้าไป

ถูกต้องใครไม่ให้กำลังใจเราเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองค่ะ
ไปหน้ากระจกคุณผู้ชมค่ะสวย
สวยเออให้กำลังใจตัวเองไป
หรือหลอกตัวเองดีวะเนี่ยค่ะ